เมื่อวานนี้นะคะหลายคนคงจะทราบแล้วแหละว่าพี่มดดำคชาภาพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเราติดโควิด สอง
แล้วท่ามกลางคอมเมนต์ขอให้พี่มดดำหายไวนั้น
คอมเมนต์ที่สะดุดตาที่สุดก็คือคู่จิ้นของพี่มดดำอย่างพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ
นางเข้าไปบอกเอาไว้แบบนี้ว่าอุ๊ยต่อไปไม่มีคนด่าอีผีแล้วสิเสียใจอะ
อันนี้เขาชอบแซวกันนะ เขาสนิทกัน คอมเมนต์แค่นี้
ใช่แต่ว่ามีคนกดไลค์เม้นต์นี้เกือบห้าร้อยคนเลยนะพี่แจ๊ค
เมื่อวานนี้นะคะในรายการข่าวใส่ไข่พี่มดดำไม่ได้มาจัดรายการใช่ไหม
ซึ่งพี่หนุ่มเองนะคะในฐานะคู่จิ้น
ก็เลยฝากความห่วงใยไปถึงพี่มดดำ
ด้วยการยกหูโทรศัพท์โทรหาไปเลยค่ะ
ปรากฏว่าแต่พี่มดดำไม่รับสาย

เสียงเปลี่ยนเลย พี่หนุ่มเสียงเป็นไงเดี๋ยวลองทำให้ฟังหน่อยสิ เสียงแบบหูเสียงอย่างอย่างนั้นเลย
ต้องเจ็บคอแน่เลยอะ อีหนุ่มอีอีหนุ่มไม่กูจะเป็นแล้วโค
อะไรอย่างเงี้ย เอออีหนุ่มก็ยัง แต่ก็ยังก็ยังอีอยู่เนอะ
อีหนุ่ม โอ้เดี๋ยว คือเสียงเขาไม่ได้แล้วจริง ๆ คือเสียงแม้แต่จะด่าก็ยังไม่
ได้แล้วตอนนี้นะก็ให้เขาพักผ่อนไปก่อนเอาจริงพี่หนุ่มห่วงใช่ไหมเมื่อกี้ ห่วงนะ ก็ห่วงอยู่นะ
พี่หนุ่มบอกเองก็คงไม่ไม่ตายยากหรอกอันนี้พี่หนุ่มเขาบอกนะ แต่ต้นสร้อย

ไม่เป็นหนักหรอกถ้ายังอีได้ขนาดนี้นะ
ไหนก็ต้องขอพูดกับพี่หนุ่มหน่อยละกันนะคะขอให้หายไวละกันค่ะ